อีกหนึ่งเรื่องค่ะก่อนหน้านี้เราอ่านข่าวลักษณะแบบนี้มาเป็นระยะ
ก็คือคนที่ขับรถขวางรถพยาบาลหรือรถกู้ชีพต่าง
ในช่วงเวลาที่เขามีคนที่ได้รับบาดเจ็บหรือผู้ป่วยอยู่ที่หลังรถของเขาเนี่ยนะคะ
หลายคนแสดงความคิดเห็นไปค่ะแต่ว่าทิศทางที่ไปในทางเดียวกันก็บอกอย่าไปขวางเขา
เดี๋ยวคนจะได้รับอันตรายเดี๋ยวไปถึงโรงพยาบาลไม่ทัน
แต่มีบางคนสิคะแสดงความคิดเห็นว่าตอนนั้นถนนมันโล่งทำไมรถพยาบาลไม่หลบเองล่ะ

เออมีมันมีค่ะมีคนเขียนแบบนี้มีคนพิมพ์แบบนี้แล้วก็คิดเห็นแบบนี้
ทำไมรถกู้ชีพรถพยาบาลถึงเปลี่ยนเลนไม่ได้
ก็เพราะแบบนี้แหละ ถ้าสมมุติว่ากำลังปั๊มหัวใจคนป่วยซึ่งอยู่ในรถอยู่แล้วเปลี่ยนเลนเห็นไหมคะ

เนี่ย เนี่ย คือมันเสี่ยงทั้งคู่อะค่ะ ใช่ นี่ไง คือมันมีผลกับการทรงตัวนะ
และถ้าสมมุติว่าน้ำหนักมันทิ้งลงไปในจุดที่มันผิดผิดจากจุดที่จะต้องปั๊มหัวใจไปโดนซี่โครงอย่างเงี้ย
ผู้ป่วยซี่โครงหักอีกอะ หนักไปอีกเนี่ยคือคำตอบนะคะ หนักไปอีก
จากคลิปเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก
เพื่อคลายข้อสงสัยต่างงานนี้ชาวเน็ตค่ะ
มาดูคลิปแสดงความคิดเห็นว่าหากรถพยาบาลบนท้องถนน
หากเห็นรถพยาบาลบนท้องถนนควรขับหลบไม่ควรขับขวางทาง
ก็ควรเป็นแบบนั้นแหละเพราะหากรถพยาบาลมีการเปลี่ยนเลน
เบรกกระทันหันอาจจะทำให้ผู้ป่วย
บุคลากรทางการแพทย์ที่อยู่บนรถบาดเจ็บได้
และเขาใช้คำว่าทุกเสี้ยววินาทีมีคุณค่าสำหรับชีวิตของผู้ป่วย
คือเขาเอาผู้ป่วยขึ้นรถไม่ได้ขับตรงไปเรื่อย
ไปโรงพยาบาลอย่างเดียวนะบางคนจะต้องช่วยชีวิตในรถด้วยนะ